ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ชีวิตอันปีที่แล้วทั้งปี
เหมือนผ่านความเป็นความตายเหมือนเหมือนเฉียดตายเลยก็ว่าได้นะคะ
ความรู้สึกสุดท้ายของหนูคือหนูหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกแล้วหนูก็ วูบไปเลย
เดินเข้าไปเยี่ยมลูก หมอก็บอกว่า เข้าไปแล้ว
เดินเข้าไปเยี่ยมแม่หมอก็บอกว่าเขาไปแล้ว เก้าสิบ
เวลาหนูมีความสุขที่สุดเนี่ยด้วยเรื่องอะไรลูก

หนูอยากให้แม่ยิ้มทำไมคะแม่ไม่ค่อยยิ้มเหรอ
และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งท่านค่ะคุณป่าค่ะที่จะมายืนในพื้นที่ของเราเพื่อสู้ชีวิตค่ะ
ชีวิตของเธออย่างที่บอกนะครับยิ่งกว่าละครในช่วงเวลาเพียงแค่สี่เดือน
ชีวิตของเธอจากปกติดูเปลี่ยนไปเลยมีเหตุการณ์อะไรต่างเข้ามามากมาย
ไปชมภาพชีวิตของเธอกันค่ะ
ชื่อพิมพัฒน์ค่ะ นามสกุลนพพระเสา ชื่อเล่นชื่ออันนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี
เมื่อก่อนตอนที่ยังดีๆก็คือเอ่อเป็นนักร้องค่ะร้องวงดนตรีร้องงานเลี้ยงทั่วไปค่ะ
ชีวิตอันปีที่แล้วทั้งปีเหมือนผ่านความเป็นความตายเหมือนเหมือนเฉียดตายเลยก็ว่าได้นะคะ
เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเหตุการณ์แรกวันที่สิบสามมีนานะคะอันไปกับเพื่อนค่ะไปร้องเพลงเป็นงานแต่งนะคะ
ร้องเพลงเสร็จก็ขับรถกันมาค่ะจนกระทั่งถึงสี่แยกเราก็ไม่ได้ขับมาเร็วมากอีกฝั่งหนึ่งเขาขับมาด้วยความเร็ว
พอไปเจอกันก็คือปะทะกันเลย
หันไปก็คือชนแล้วตูมแล้วก็คือ
เราไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ความรู้สึกสุดท้ายของหนูคือหนูหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้วหนูก็ วูบไปเลย
ตอนแรกหมอบอกว่าไม่รอดเปอร์เซ็นต์รอดมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์

ออกมาจากโรงพยาบาลเราก็ยังเดินไม่ได้
พูดได้แค่สองสามคำก็จะเหนื่อยแล้ว

กินข้าวก็กินได้แค่ สองคำก็คือจะแน่น

มันคิดทุกวันว่าคือรอดมาทำไม

จากเหตุการณ์ครั้งนั้นคือหนูไม่เหมือนเดิม

แล้วก็ขาไม่เท่ากัน

เราก็จะปวดขาเพราะเราต้องทิ้งน้ำหนักไปที่ขาข้างหนึ่ง

ไม่สามารถทำงานหนักได้เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ในปัญหาในครอบครัว
แฟนที่อยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันก็ทิ้งกันไป
หลังจากที่แฟนทิ้ง แม่อันก็มาเสียอีก

เจ็บปวดมากจากร่างกาย
คนรักก็ทอดทิ้งในวันที่เราแย่ที่สุด
แล้วคนที่เราต้องการพึ่งพาเป็นที่พึ่งทางใจของเรา
ก็คือคุณแม่ก็จากไปอีก
แล้วต่อจากนี้ จะอยู่ยังไง
ความรู้สึกตอนนั้น ก็คืออยากตามแม่ไปอะค่ะ
หลังจากที่แม่อันเสีย อันเริ่มเริ่มดีขึ้น เริ่มไปไหนได้ก็คือ
วันนั้นอันไปธุระกับเพื่อน เพื่อนคนเดิมที่ไปชนด้วยกันครั้งแรก
ก็โดนรถชนอีก คือวันนั้นฝนมันตกค่ะ
จังหวะที่เราขับออกมาจากปั๊มน้ำมันเราก็ค่อยๆเลี้ยวออกมา
มีรถหกล้อค่ะเขาก็ตีโค้งมาตรงนั้นมันเป็นยูเทิร์น
เขาเบรกแตกหรือเขาเลี้ยวไม่พ้นนะคะ
เขาก็มาชนท้ายเราเต็มเลยเราก็ไปชนรถคันหน้าอีกทีนึง
คือหน้าอันค่ะไปกระแทกกับคอนโซลหน้ากระจกหน้า
หน้ามีรอยแผลกระจกบาด แล้วหัวก็โนหัวแตก
คือแผลเราก็ยังไม่หายดี เราก็ไปหาหมอก็คือ
หมอก็สันนิษฐานว่าน่าจะช้ำใน
ชีวิตอันทุกวันนี้อันอยู่เพื่อลูกค่ะ
อยากให้ลูกอันไม่ลำบากค่ะ
มาร้องเพลงในรายการนี้อยากจะได้เงินเป็นทุนการศึกษาให้ลูก

เธอนะครับหญิงสาวที่มีชื่อว่าคุณอัน

คุณอันนะครับหญิงสาวผู้เผชิญชะตาชีวิตที่ไม่อยากลิขิตครับ

ขอต้อนรับคุณอันนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ดูคุณอันผิวเผินเนี่ยก็คือจะไม่ทราบเลยว่า
มีร่องรอยฟกช้ำถ้ายืนนิ่งแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนก็คิดว่าเป็นคนปกตินะ
ขั้นตอนการผ่าตัดอะไรพวกนี้ค่ะผ่านเวลาไปนานขนาดไหนกว่าเราจะฟื้น
อันนอนอยู่ห้องไอซียูสิบห้าวันนะคะ
อันฟื้นขึ้นมาน่าจะวันที่สองจากการผ่าตัดค่ะ
มีเครื่องช่วยหายใจแล้วก็มีสายที่เขาเจาะเจาะตรงนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเลือดออก อันขยับตัวไม่ได้หายใจไม่ได้พูดไม่ได้

ตาขึ้นมาคือมันเจ็บปวดทรมานมาก

ความรู้สึกแรกคือว่าอันฟื้นขึ้นมาทำไมทำไมไม่ตายไปเลย
เพราะว่ามันเจ็บมากจริงค่ะ
นั้นจัดว่าเป็นมรสุมลูกแรกที่ที่หนักที่สุด
ทีนี้มาถึงมรสุมลูกที่สอง คือแฟน ที่คบกันมา
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วเขามาดูแลอะไรบ้าง

มาดูแล คบกันกี่ปีครับดูแล

มีค่ะ มีลูกด้วยกัน กี่คนครับ
พอเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคู่ของเราคะคุณอัน
ทะเลาะกัน เรื่องปัญหาในครอบครัวก็ นิดหน่อยเขาก็จะไปจะไปอย่างเดียว
เขาคงไม่คิดว่าอันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว

เราตอบแฟนไปว่ายังไงพอแฟนบอกว่าจะไปให้ได้ยืนยันล่ะว่าจะไป
จะเลิก ก็ยอมให้เขาไปค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราพูดกับเขาเสมอว่าอันไม่เหมือนเดิมอันเดินไม่ได้อะไรเงี้ย

ทราบมาว่าเขาเอาลูกไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วลูกก็ยังเล็กลูกยังไม่ได้ขวบ

แล้วเอาไปแล้วหัวอกคนเป็นแม่

เสียแม่เสียลูกเสียแฟนเสียทุกอย่างเสียร่างกาย
ที่เคยคบเหมือนคนปกติ
ก็คือพอด้วยแหละพอเขาบอกเลิกไป

ใช่แม่เป็นมะเร็งค่ะไม่นานค่ะ

ต้องไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล

ยังแย่อยู่ต้องเดินขากระเพก
แต่ต้องเข้มแข็งทำเหมือนเดินให้แข็งแรง

แต่อาการมะเร็งของแม่ซุดตั้งแต่รู้ว่าอันป่วย

หนูก็ไปจับมือแม่แล้วก็บอกแม่ว่าให้สู้

ทั้งที่ตัวหนูเองก็แย่
แม่ก็ร้องไห้น้ำตาไหล

หมอก็บอกว่าระยะสุดท้ายแล้วให้ทำใจ
หนักเกินไปสำหรับสำหรับหนูค่ะ
แต่หนูบอกตัวเองเสมอว่าหนูต้องอยู่ให้ได้
เพราะหนูยังมีลูกอีกคนนึงให้ต้องดูแล

เขาก็จะอยู่ไม่ได้

ระหว่างคุยกับคุณอันเหมือนแบบโดดเดี่ยวและเคว้งคว้างมาก

มากับคุณพ่อแล้วก็น้องชายแล้วก็ลูกสาวค่ะ

คนนี้คือลูกสาวคนโต

ขวบแล้วกำลังเล่าเรียนเลยทีเดียวน่ารักนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ยึดเหนียว

แฟนทิ้งคุณแม่เสีย

โดนรถชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บัติเหตุครั้งที่สองส่งผลกระทบอะไรให้กับเราบ้าง?

ช้ำในค่ะมันเจ็บเจ็บแผลเดิมอยู่แล้ว
หน้าไปกระแทกกับกระจกหน้ารถ
ก็คือมีแผลฉีกขาดที่หน้า

คุณพ่อเป็นไงครับรู้สึกไงที่ลูกสาวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้

ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน

ตัวเขาเองก็นอนโรงพยาบาลอยู่คนละห้องกับแม่เขา

หมอก็บอกว่าเข้าไปแล้ว

คนเป็นพ่อก็ไปนั่งข้างนอก

น้องเอ๋ยสวัสดีนะคะ

ก็ไม่ได้ว่าอะไร

อยากเป็นครูอยากเป็นคุณครู

อยากให้แม่ยิ้ม หนูอยากให้แม่ยิ้ม
เอย

ทำไมหนูถึงอยากให้แม่ยิ้มอะลูก
แม่เคยร้องไห้อะค่ะ
แม่ร้องไห้บ่อยไหม
แล้วเวลาเห็นแม่ร้องไห้เอ่ยสงสารแม่ไหมคะ

แม่หนูรักแม่นะ
ก็เป็นเรื่องราวนะครับ

ที่ผ่านมาในช่วงปีที่แล้วนะครับ

วันนี้นะครับการเวลาก็
ได้เยียวยาจิตใจของคุณอันไป

แต่ว่ามันก็คงยังไม่ทั้งหมดนะครับ
ก็คงต้องใช้เวลากับเรื่องแบบนี้อีกต่อไปทีเดียว
ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณอันสู้ต่อไป
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เราช่วยได้แน่
นั่นก็คือเรื่องของเงินทุนสู้ชีวิต
ที่คุณอันอยากจะเอาไปให้กับลูกสาวของคุณอันนะครับ
ทางรายการของเรามีให้สูงสุดเลยนะครับ
สำหรับนักสู้ชีวิตถ้าทำได้นั่นก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับ

ทีนี้คุณอันมารายการของเรานะครับ

คุณอันต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

คุณอันต้องการเจ็ดเพลง

ถ้าพร้อมนะครับเรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งเลยนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

คุณอันถ้ากังวลแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจทางเรามีตัวช่วยให้นะคะสามตัวช่วยนะคะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงนี้ต้องร้องแน่นอน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ เพลงแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
คุณอันคะปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเลยค่ะมรสุมเยอะเหลือเกิน
หลังจากนี้ ขออวยพรนะคะให้มีแต่เรื่องดีค่ะ ปีนี้แหละครับ
ขอให้สมใจนึกคว้าไปให้ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะขอให้โชคดีนะคะคุณอาน ขอบคุณ
นะครับขออวยพรให้โชคดีนะครับผู้แข่งขันของเรานะครับ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ให้รอตรงนี้ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปอง
พ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน
ไม่พันไม่แปล แม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด
ยังส่งใจ ไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
เปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอผู้เดียว

จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม
รอแม่นานนมก็ยังแน่น เหนียว
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
รักคนเดียวน้องจึงต้องรอ